ก็จะมีชื่อของคนในแวดวงบันเทิง
สาวิกากับ คุณแม่ตอนนี้ก็อยู่ใน อา
ทัณฑสถานหญิงกลาง แล้วก็ข้างหลังพี่เบิร์ต ค่ะ
แต่เมื่อวานไปเจอก่อนนัดแล้วฮะ
มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ให้ปากคำในวันนี้
กันยาสองชื่อที่โผล่มาก็คือ
คู่สามีภรรยารวมอยู่ด้วยย้ำว่าหมายเรียกเนี่ยวันนี้
แต่เมื่อวานทั้งคู่เนี่ยไปเจอพนักงานสอบสวนดีเอสไอก่อนเลย
ก่อนกำหนดเลยพนักงานสอบสวนเนี่ย
แจ้งสามข้อหาก็คือช่อกงประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมเพื่อช่อกงประชาชน
และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
แต่ทั้งคู่ให้การปฏิเสธข้อหานะครับ
แล้วก็ทั้งคู่บอกว่าเดี๋ยวจะขอให้ข้อเท็จจริง
เพื่อแก้ข้อกล่าวหาและเอกสารประกอบคำให้การ
ในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้
หลังเข้าพบพนักงานสอบสวนนานห้าชั่วโมงเลยนะ

ก็เพราะว่าพวกเขาได้รวบรวมหลักฐานมาพอสมควรแล้ว
แต่มีประเด็นละเอียดอ่อนที่เพิ่งจะทราบหลายเรื่องเลย
แล้วตอนนี้พวกเขาบอกสบายใจขึ้นมาก

ไอ้ที่ข่าวลือบอกว่าออกนอกประเทศไปแล้ว
พวกเขาไม่หนีแน่นอนครับ ขอบคุณ ดี เอส ไอ ด้วยนะครับที่ให้
แจงข้อกล่าวหาเราก็เลือกมาในวันนี้เพราะว่า รับทราบ อ่าแล้วก็ขอบคุณดีเอสไอที่ให้เรามาชี้แจงแล้วก็เราก็เรียบเรียงหลักฐานได้พอสมควรแล้วนะครับอ่า มารับทราบ มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ

ตั้งแต่ครั้งที่แล้วถึงครั้งนี้มันมัน
เพราะตอนแรกเราเข้าใจอย่างนั้น
แต่บางทีเนี่ยมันยังมีอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่านั้น
ซึ่งเราก็เพิ่งรู้

วันนี้เราก็ได้เข้ามาพูดคุย

แต่ถามว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก
เพราะว่าบางอย่างที่เรารู้สึกว่า
มันไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมี

เราก็ต้อง ต้องมาดูอีกทีนึงเดี๋ยวจะเสีย

ถ้าแบบเห็นใจพี่นะถ้าเห็นใจพี่นะ

คดีนี้ไม่มีอะไรน่าหนักใจ
เตรียมหลักฐานไว้ยื่นพนักงานสอบสวนไว้สามส่วน
คือหนึ่งคือเรื่องเส้นทางการเงิน
คุณผู้ชมฮะสองคือหลักฐานรูปถ่าย
เชื่อว่าไม่ถูกพนักงานสอบสวน

เจมส์เครียดหรือเปล่าทนายบอกว่าสบายใจมาก

สามารถชี้แจงได้ทั้งหมดเลย
เออแล้วตอนนี้เพจที่คนเข้าไปติดตามดูความเคลื่อนไหว

โอ้โหบางคนบอกไอ้เพจนี้
ข้อมูลมันจะเหมือนล่วงหน้านะ

ทนายเจมส์เนี่ยเดินเกมได้ดี
ที่พาทั้งคู่เข้ารับทราบข้อหาวันนี้

ทั้งคู่จะกลับไปเก็บของเงียบ

จะรอไปเที่ยวครั้งใหญ่ช่วงพฤศจิกายน

ตอนนั้นเนี่ย ทั้งคู่จะยังอยู่หรือเปล่า

หลังจากนี้เดี๋ยวทั้งคู่อาจจะเก็บข้าวเก็บของ ไปต่างประเทศพฤศจิกายน คนก็สงสัยว่าการพูดแบบนี้มันเหมือนเป็นการดัก อืม ค่ะ
ทางไว้ก่อนหรือเปล่า เออนะฮะ อ่า ค่ะทีนี้คนบันเทิงที่ทางเพจรวบรวมผู้โดนโกงเนี่ย

มีชื่อของใครตอนแรกมาออกเป็นตัวย่อใช่ไหม

คือมีกระทิงขุนนรงค์ที่บอกว่าเป็น

Upline เนี่ยอยู่อยู่ข้างบนคุณผู้ชมกรอบสี่เหลี่ยมๆเนี่ยนะคะเหมือนเป็นหัวหน้าสายลงทุน แล้วนอกจากนั้นก็จะมีบอลกำมันมีกระปุกพัชรา มีคุณโตศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น downline หรือว่าเป็นลูกขายลูกสายเนี่ยนะคะ ทีเนี้ยมันก็เลยเป็นคำถามไงว่าเอ๊ะเขาเออ

ให้คุณผู้ชมดูเป็นผังความเชื่อมโยงเลยค่ะ

แล้วก็เป็นแฟนของจอย

จอยเป็นพี่สาวของกระปุก

ก็เป็นแฟนของกระทิง ครับ

เป็นเพื่อนเล่นบาสด้วยกัน

แล้วก็ล่าสุดนะทางด้านรองกรรมการ

เมื่อวานนี้ก็ไปยื่นหนังสือถึงทางกระทรวงยุติธรรมค่ะ

แล้วก็ขอความเป็นธรรมรวมถึงแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วย

กระทิงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี

คุณกระทิงและคุณบอล

ยืนยันนะครับคุณกระทิงและคุณบอล
จะมาให้สัมภาษณ์กับ
พี่หนุ่มกัญชัยในรายการโหนกระแสวันนี้ครับ ครับ

เดี๋ยวจะพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนเช่นกัน

ขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ

จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครซัดทอดไปถึง

ไปลงทุนแจ้งความร้องทุกข์ได้ทันที

คือเรื่องนี้ทางเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

เขาก็เตือนคนที่ไปแฉรายชื่อต่างเนี่ย

ร่วมลงทุนแล้วไปร่วมหลอก

ผู้ร่วมลงทุนและเป็นผู้เสียหายอย่างเดียว
มันก็มี เดี๋ยวถ้ามัน ครับ
ไม่มีชื่อขึ้นมาพนักงานสอบสวนดีเอสไอเขาเขาไม่ได้ไม่ได้เรียกไม่ได้อะไรนะเดี๋ยวเขาจะไปไล่ฟ้องเอาได้นะครับ แล้วเรื่องนี้คุณผู้ชมคือในเพจ

อยู่ใน หมายเรียกของ
เขาจะยึดจากคำให้การของคนที่มาให้กับปากคำ

คุณกระทิงไปชักชวนมา

ไม่ได้ไม่ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
คุณกระทิงได้ ก็คือชื่อมันไม่ได้เชื่อมโยง

อันนี้คือสิ่งที่เพจนี้เขาชี้แจงแล้วเขาก็บอกว่า

อายที่โดนหลอกลงทุนไป

คือคุณโตก็บอกนะมีการชี้แจง
บอกว่าจริงของคุณโตลงทุนไปเจ็ดแสนใช่ไหม
แต่ไม่ได้ไปชวนใครมาลงทุนต่อไง
แล้วตอนแรกก็ได้ผลตอบแทนกลับมาจริงแหละ

แล้วอย่างหนึ่งคือตัวคุณโตเองคุณโตก็ไม่ได้ยังไม่ได้เงินทุนคืนนะ

คุณผู้ชมสังเกตไหมบาทคำว่าบาทบาทไทยนะ
สะกดยังผิดเลย คนก็ สงสัยเฮ้ยแล้วอย่างนี้มัน ใช่ ค่ะ
มันน่าเชื่อถือ คนไป ลงทุนมันเชื่อถือได้ยังไง
ใช่สิแล้วเนี่ยของคุณโตบอกว่าที่ไม่ได้ไปแจ้งความเนี่ย
เพราะอายแต่ก็ไม่เคยได้รับเงินพวกเงินปิดปาก

ครับแล้วก็ในการจัดกลุ่มผู้เสียหายเนี่ย
คุณน้ำแข็งคุณลงทุนไปเท่าไหร่ดีอะห้าหมื่น ค่ะ
สมมุติถ้าคุณได้กลับมาห้าหมื่นเท่ากับเงินลงทุนเนี่ย
อย่างนี้ จะไม่นับว่าคุณคือผู้เสียหายนะ
แต่ถ้าเกิดคุณได้กลับมาสักสองหมื่นอย่างนี้ถึงเข้าข่ายเป็นผู้เสียหาย
อันนี้เป็นสิ่งที่เพจนี้เขาชี้แจงไว้นะ

ทีนี้ครับคุณผู้ชมก็ต้องไปถามเฮียชูหน่อย
บอกว่ามีข้อหาหลักคือช่อกงประชาชน
คดีแบบนี้คนในคุกเขาจะเรียกคดีหมื่นปี

สารท่านตัดเป็นต่างกรรมต่างวาระกัน
กรรมละห้าปีก็คูณจำนวนผู้เสียหายไป สองพัน คน

เลือกเลือกดูแล้วตัดสินดูแล้ว
ปรึกษาทนายแล้วเฮ้ยสู้คดีดีกว่า
หวังว่าฟลุ๊กอาจจะสารยกฟ้อง
และหากสารภาพเนี่ยสารก็ลดโทษครึ่งหนึ่ง
สมมุติจากคุกติดคุกหมื่นปีก็เหลือห้าร้อยปี
แล้วก็ติดจริงมันได้แค่ยี่สิบปีไง
แต่คุณชูวิทย์ก็บอกว่าคดีช่อกงประชาชน
ไม่มีสิทธิ์ในการได้รับการอภัยโทษนะ
นำการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ
ที่มีความผันผวนสูงมาอ้างครับอันนี้

มันมีจริงนะมันทำได้ไม่ได้ผิดกฎหมาย
จะเอาเงินลงทุนของผู้ที่มาร่วมลงทุนเนี่ย
คือจะได้ถึงเดือนละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของการลงทุนเลย
ถ้ามองย้อนไปคุณผู้ชมในอดีตเนี่ยนะ
คดีแชร์ลูกโซ่คดีแรกในไทยคือคดีแชร์แม่ชะม้อย
อันนี้คือเป็นประวัติศาสตร์เลย
เด็กเลย ใช่ค่ะ ผมยังไม่เกิดอะ
ตอนนั้นปี สองสิบ ถึงปี สองแปด ช่วงนั้นใช่ไหม
ถามว่าตอนนั้นเขาชวนลงทุนอะไร
นางชะม้อยทิพย์โสครับอ้างว่าเปิดบริษัทค้าน้ำมัน
การันตีกำไร หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
ใช้ระบบลูกโซ่นำเงินรายใหม่
แบ่งจ่ายรายเก่าหมุนเวียนกันไปหมุนเวียนกันไป
อย่างเช่นพี่เบิร์ตชวนผมไปลงทุนอย่างนี้

พี่เบิร์ตก็จะได้เหมือนเป็นค่าคอมมิชชั่นไป
เป็นแบบนี้หมุนกันไปผมก็ต้องไปหาคนมาต่อเนื่องไป
ผมอาจจะชวนพี่น้ำแข็งมาลงทุนต่อ
ผมก็จะได้เงินจากพี่น้ำแข็งมาเป็นส่วนแบ่งมา
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ความเสียหายเนี่ยสี่พันแปดร้อยล้านบาทคุณผู้ชม
สารตัดสินความผิดจำคุกรวมนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันห้า ปีครับ
แต่ติดคุกจริงเนี่ยเจ็ดปีก็พ้นโทษฮะ
นอกจากแชร์แม่ชะม้อยมีอีกคดีหนึ่งคือ
คดีสินแสโชกุลที่ขายตรงอาหารเสริมแล้วก็ไปลอยแพดาวไลน์ครับเนี่ย
สารตัดสินจำคุก สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ปี ปรับ สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาท
จะมีดาราหลายคนคุณโตศักดิ์สิทธิ์ มีคุณกระทิง ค่ะ
อาจจะมีคุณกระปุกที่บอกว่าเป็นดาวนไลน์ของคุณกระทิงอีกทีหนึ่ง
คุณบอลกำมัน เออคุณบอลกำมันทั้งหมดเนี้ย
ต้องรอการพิสูจน์นะว่าเขาเป็นผู้เสียหายหรือว่าเป็นคนก่อเหตุร่วม
อันนี้ต้องรอการพิสูจน์ฉะนั้นอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะ
แล้วก็ทั้งหมดนี้มันนำมาซึ่งอุทาหรณ์ว่า
จะลงทุนอะไรดูก่อนว่าไอ้ผลตอบแทนที่เขาการันตีเนี่ย

ฉะนั้นถ้าตัดสินใจแล้วว่าจะลงทุนผมฝากไว้สั้น หนึ่ง

คุณโอนเงินให้ใครเก็บหลักฐานไว้ด้วย
อย่างนี้จะเป็นสองอย่างสำคัญ
ในการที่จะใช้เป็นหลักฐานในคดีช่อโกง
หรือช่อกงประชาชนสองอย่างนะ
ใครชวนจำชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ได้ ครับ
หลักฐานในการโอนเงินโอนให้ใครเก็บเอาไว้ให้ดี
ไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จหรือปัจจุบันจะเป็นสลิปก็ตาม ค่ะ